คุณผู้ชมฮะมาถึงข่าวใหญ่ประจำวันนะฮะนั่นก็คือ
คดีของภูมิกับโจ้นะครับเพราะเมื่อเช้า
ชุดฮนุมานกองปราบติดอาวุธครบมือคุณ
คุมตัวภูมิกับโจ้และพวกรวมเจ็ดคนจากนครสวรรค์

เพื่อที่จะนำมาขังที่คุกคลองเปรม
คือหลังจากที่ทางกองปราบรับโอนคดีนี้มาแล้วเป็นคดีใหญ่ที่กองปราบต้องทำต่อแล้ว
ก็ต้องมีการควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดมาที่เรือนจำในส่วนกลาง
ก็คือพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมา
พลตำรวจตรีจิรพบภูริเดชรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
สั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวนกองปราบปรามและก็กำลังตำรวจหนุมานกองปราบ
ติดอาวุธครบมือครับควบคุมตัวพันธ์ตำรวจเอกทิติสันอุทธนผล
หรือว่าภูมิกับโจ้อดีตภูมิกับสพเมืองนครสวรรค์
พร้อมกับพวกรวมเจ็ดคนจากคดีที่ทำร้ายร่างกายผู้ต้องหา
จนทำให้ถึงแก่ความตายนะครับก็ ควบคุมตัวจากเรือนจำกลางพิษณุโลก
ที่ถูกควบคุมไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะคุณนะ แล้วก็เดินทาง
มายังกรุงเทพนครมายังเรือนจำกลางคลองเปรมนะครับ
เพื่อรอการดำเนินคดีต่อไปหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
มีการโอนสำนวนการสอบสวนคดีมาอยู่ในความดูแลของพนักงานสอบสวน
ของกองปราบอย่างเป็นทางการนะครับ จนกระทั่งเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
ได้มีรถวิทยุกองปราบขับนำ รถกรมราชทัณฑ์ขับตามมานะครับ
เป็นรถกรมราชธรรมของเรือนจำกลางพิศนุโลกประกอบด้วยรถตู้หนึ่งคัน
กระบะควบคุมผู้ต้องขังหนึ่งคันซึ่งแน่นอนนะฮะเป็นรถที่ควบคุมผู้กำกับโจ้
แล้วก็มีรถตู้หน่วยปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบขับประกบมาด้วยครับ
เมื่อขับมาถึงบริเวณประตูทางเข้าเรือนจำกลางคลองเปรมเจ้าหน้าที่นะฮะ
ก็กันไม่ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับรวมถึงสื่อมวลชนขอให้เปิดทาง
ให้รถควบคุมผู้ต้องขังของเรือนจำกลางพิษณุโลกเข้าไปในเรือนจำกลางคลองเปรมครับ
ทั้งนี้หลังจากเสร็จสิ้นการส่งตัวผู้กำกับโจ้และพวกรวมเจ็ดคนเข้าเรือนจำกลางคลองเปรม
เจ้าหน้าที่เรือนจำกลางพิษณุโลกก็เดินทางกลับออกไปทันทีนะครับ
ก่อนหน้านี้มีรายงานมีรายงานว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาชุดสืบสวนสอบสวน
เข้าไปสอบปากคำภูมิกับโจ้และกลุ่มผู้ต้องหาในเรือนจำกลางจังหวัดพิษณุโลก
กลายเป็นประเด็นขึ้นมานะครับว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยพลิกลิ้นปฏิเสธคำให้การเดิม
ที่เคยให้ไว้กับตำรวจนครสวรรค์ โดยอ้างว่าคำให้การเดิมนั้น
ไม่ได้มีการเซ็นชื่อรับข้อกล่าวหา
ทีนี้ครับการที่เมื่อคืนนี้ได้มีการไปสอบปากคำภูมิกับโจ้
กลุ่มผู้ต้องหาในเรือนจำกลางพิสุนุโลกผ่านระบบวีดีโอคอนเฟอร์เนซ์
และอย่างที่บอกไปปรากฏว่าภูมิกับโจ้ให้การปฏิเสธในคำให้การเดิมทั้งหมด
โดยอ้างว่าการสอบปากคำที่กองบังคับการตำรวจภูทรนครสวรรค์นั้น
ผมไม่ได้เซ็นชื่อรับทราบข้อกล่าวหานะครับ
โดยวันจันทร์ที่ หก กันยายนที่ถึงนี้ครับ
พนักงานสอบสวนกองปราบจะนำตัวภูมิกับโจ้และพวกยื่นผัดฟ้องขังฝากขังต่อศาลอาญา
คดีทุจริตต่อด้วยนะครับ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคดีของภูมิกับโจ้เมื่อวานนี้นะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทางรองอธิบดีอัยการภาคหกนายสมพงษ์เย็นแก้ว
พร้อมกับคณะทำงานสืบสวนสอบสวนกองปราบ

แล้วก็ทนายความของผู้กำกับโจ้เนี่ยนะคะ

ก็จะไปสอบปากคำผู้กำกับโจ้กับพวกละค่ะ
การสอบสวนใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่านะคะ
ก็สอบได้แต่ผู้กำกับโจ้ปากเดียว
ทีนี้เมื่อวานนี้ผู้กำกับโจ้ก็ให้การภาคเศษ

มีเจตนาคือต้องการแค่ข้อมูลเท่านั้น
อันนี้คือสิ่งที่ผู้กำกับโจ้ให้ปากคำนะคะ ครับ
ส่วนเรื่องอาการป่วยไบโพล่า
เรื่องนี้เนี่ยรองอธิบดีอัยการภาคหกก็ตั้งข้อสังเกตนะคะ
บอกว่าดูหลักฐานตามคลิป

พอเกิดเหตุการณ์แล้วทำไมไม่เกลี้ยวกราดต่อล่ะ
แต่ทำไมคนที่ถ้าเกิดเป็นไบโพล่าตอนนั้นจริง
ทำไมพอเกิดเหตุการณ์แล้วทำไมดูตกใจ

ซึ่งถ้าเกิดว่าคนเป็นไบโพล่าเนี่ย

เพราะว่ารักษณะที่ผู้กำกับโจ้ทำในคลิปเนี่ย
เหมือนเป็นคนที่รู้ผิดชอบชั่วดี
อันนี้คือสิ่งที่รองอธิบดีอายการภาคหกตั้งข้อสังเกตนะคะ

ประเด็นจากการสอบปากคำนะฮะ
แล้วก็ทางภูมิกับโจ้ ให้ข้อมูลนะครับว่าตัวผู้ต้องหาหมดสติมาตั้งแต่ตอนที่จับกลุ่มแล้ว
ทีนี้ครับตำรวจเขาเห็นคลิปอะไรทั้งหมดแล้ว
มันก็เป็นหลักฐานที่สำคัญทางคดีแล้วก็ผลชนะสูตรอะไรต่างที่ผ่านมาแล้วนะครับ
การให้ข้อมูลของอดีตภูมิกับโจ้ที่บอกว่าผู้ต้องหาคือนายมาวินเนี่ย
หมดสติตั้งแต่ถูกจับกลุ่มยาเสพติดมาแล้วก่อนจะมาเข้าห้องเหลืองด้วยซ้ำ

มันไม่เป็นความจริงเพราะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมดูคลิปตัวยาวอย่างที่เก้านาทีสิบนาที
จะเห็นเลยตอนแรกตัวนายมาวินยังเดินได้อยู่เลย
ใช่ยังมีสติเลยนะฮะแต่ว่ามาถูกถุงคลุมหัวถึงหมดสติไป
นี่นะฮะกลายเป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่ง
ที่อดีตภูมิกับโจ้และพวกอาจจะถูกข้อหาแจ้งความเท็จด้วยนะครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้ความเคลื่อนไหวของรองผบตรนะครับ
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์เราก็รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบไปแล้ว
เพราะว่าเข้าไปชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน
สภาพผู้แทนรัศดรของนายศิระเจนจาคะที่เป็นประธานนะครับ
รองพบตรก็ยืนยันนะฮะว่าเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวน
รวบรวมหลักฐานรวมถึงพฤติการก่อนและหลังเกิดเหตุได้จำนวนมาก
ทำให้เชื่อว่าภูมิกับโจ้และพวกรวมเจ็ดคนกระทำความผิดจริงครับ
ในสามข้อหาคือเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหน้าที่
ละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ
อีกหนึ่งข้อหาคือร่วมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปข่มขืนใจผู้อื่น
กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือว่าจำยอมต่อสิ่งใด
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นทรมานโดยกระทำทารุณโหดร้าย
นี่คือข้อหาที่สามที่ถือว่าหนักนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปข้อหาที่อาจจะโดนแจ้งเพิ่ม
ก็คือข้อหาให้การเท็จนั่นเองนะครับ
แล้วก็หากผลการสืบสวนพบว่ามีการกระทำความผิดอย่างอื่นเพิ่มเติม
ตำรวจก็สามารถแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมได้
โดยรองพบตรยืนยันว่าไม่ได้มีการละเว้น
หรือช่วยเหลือผู้กระทำความผิดแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนเรื่องของการที่จะไปการที่ไปแล้วนะไปตรวจค้นห้องของอดีตภูมิกับโจ้
และคนในขบวนการและไปพบยาอะไรไปพบสารอะไรบ้างเนี่ยนะฮะ
เมื่อวานรองพบตรไม่ได้ตอบคำถามนี้แต่ว่าเราก็รอนะ
รอว่าทางรองผู้การภาคหกจะออกมาพูดถึงการค้นห้องพัก
ค้นคอนโดอะไรต่างของอดีตภูมิกับโจ้แล้วก็พวกหรือเปล่า

ทีนี้ระหว่างรอรองผู้การว่าจะออกมาพูดไหมเนี่ยนะคะทางด้านทนาย
วันนี้เลยค่ะทนายของผู้กำกับโจ้ทนายโชคชัยอ่างแก้วเนี่ยนะคะ ครับ
ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าทนายเนี่ย บอกนะ
บอกว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยนะคะไม่เคยป่วยหรือรับการรักษาโรคไบโพล่า
อันนี้คือข้อมูลที่ทนายบอกว่าผู้กำกับโจ้ยืนยันแบบนั้น
ส่วนที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นคอนโดที่ภูมิกับโจ้เช่าไว้
แล้วก็เจอพวกยาคลายเครียดต่างเนี่ยนะ
ทนายบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนอาจจะมีความเครียดบ้าง
แล้วก็กินยาเพื่อผ่อนคลายให้นอนหลับพักผ่อนได้เต็มที่
เรื่องนี้ก็ไม่ต้องรู้สึกกังวลอะไร
ส่วนเรื่องของหลักฐานในสำนวนต่างเนี่ยนะฮะ
ตัวทนายของภูมิกับโจ้เองนะครับก็บอกว่า
ก็มันก็ข้อเท็จจริงทั้งหมดมันจะปรากฏในสำนวนการสอบสวน
และพนักงานสอบสวนก็ทำความเห็นสมควรฟ้องข้อหาใดบ้างนะครับ
แล้วก็ส่งให้พนักงานอายการในการพิจารณายื่นฟ้องข้อหาใดต่อสาร
ที่สุดแล้วสารจะเป็นผู้ชี้ขาดผลคำพิพากษาจะออกมาในลักษณะเช่นใด
นี่ทนายของอดีตภูมิกับโจ้ก็บอกมานะครับ
ส่วนกรณีที่มีการโอนคดีเข้ามาในส่วนกลางก็คือของกองปราบเนี่ยนะฮะ
รวมทั้งการย้ายตัวของอดีตภูมิกับโจ้และพวกมาคุมขังที่เรือนจำกลางคลองเปรมนั้น
ตัวทนายของอดีตภูมิกับโจ้ก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ตนและทีมทนายความของผู้ต้องหารายอื่นๆเนี่ย
จะได้รับความสะดวกในการเดินทางเข้าเยี่ยมและพูดคุยถึงแนวทางในการต่อสู้คดี
รวมทั้งสะดวกในการเดินทางไปศาลด้วย
ทีนี้เรื่องของการยื่นขอประกันตัวผู้กำกับโจ้เนี่ยทนายบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้น
คงจะต้องทิ้งช่วงเวลาสักพักนึงนะคะแต่ว่าก็มีการปรึกษาหารือกับทางพ่อแม่
แล้วก็น้องสาวของผู้กำกับโจ้ตลอดเวลาคดีนี้มันเป็นคดีดังค่ะคุณผู้ชม
สังคมก็ให้ความสนใจ และผู้ต้องหาเป็นตำรวจอะ
แล้วก่อนหน้านี้มีผู้ต้องหารายหนึ่งขอประกันตัวแต่ศาลเนี่ยก็มีคำสั่งยกคำร้องด้วย
อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดนะคะที่ทนายโชคชัยทนายของผู้กำกับโจ้เนี่ยได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเราวันนี้นะคะ
ถ้ามีความคืบหน้าใดนะฮะเดี๋ยวเรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแน่สำหรับคดีใหญ่คดีอดีตผู้กำกับโจ้นี้นะครับ